ชาวบ้านในตำบลวังน้ำคูอำเภอเมืองพิศนุโลก

มันเกิดจากธรณีพิโรธหรือเปล่า

ถ้าไม่เห็นก็อาจจะตกลงไปได้รับบาดเจ็บได้
พูดถึงเรื่องของความเชื่อว่าเป็นธรณีพิโรธหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะได้เข้าไปตรวจสอบให้

เกิดจากโพรงน้ำใต้ดิน

มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเท่านั้นเอง
เป็นภาพเหตุการณ์เนี่ยนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แผ่นดินแยกแบบนี้เกิดที่หมู่ที่หนึ่งบ้านวังยาง

หมู่ที่สามบ้านปากดอนและพื้นที่หมู่ที่ห้า
บ้านวังน้ำคูอำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเขาก็หวาดกลัวนะคะ
โดยในภาพจะสังเกตว่าเห็นผิวดินมันแยกตัวแล้วมันก็ซุด
ระยะทางประมาณเป็นสิบเมตรค่ะ

แล้วแต่บางแห่งก็มีความลึกความกว้างไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับสภาพดิน
ท่ามกลางความหวาดภาวะลือกันไปปากต่อปาก
เป็นรางร้ายหรือเปล่าที่คนในหมู่บ้าน
อาจจะทำอะไรบางอย่างผิดไปผิดผีไป
แม่พระธรณีพิโรธเลยสำแดงฤทธิ์แบบนี้
วันนี้เราส่งคุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขไปตรวจสอบนะคะ
พบกับนางน้ำอบเปรมกาศอายุหกสิบสองปีค่ะ
อบนะขออนุญาตเรียกป้าอบนะคะ
อบเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแรกเลย
ค่ำคืนวันที่สิบสามเมษายนต่อเนื่องสิบสี่เมษายน
ช่วงเวลานั้นเกิดพายุฝนฟ้าขนอง
มีเสียงฟ้าร้องสลับกับเสียงฟ้าผ่าตลอดคืนเลย

ตัวเองกับหลานไม่กล้าออกไปนอกบ้าน
ก็ได้แต่นอนกอดกันอยู่ในบ้านเสียงมันน่ากลัวมาก
และหลังจากนั้นได้ยินเสียงแผ่นดินลั่นดังเปรี้ย
จนกระทั่งตอนเช้าฝนหยุดค่ะ

เห็นรอยดินมันแยกออกจากกันเป็นทางยาวประมาณยี่สิบเมตร

ก็มีรอยลักษณะนี้ยาวไปถึงประมาณ สามถึงสี่ หลังเลยนะ
ความกว้างของรอยก็มีตั้งแต่สามสิบเซนติเมตรไปจนถึงห้าสิบเซนติเมตร
ลึกลงไปก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
โอบอกว่าลักษณะดูแล้วเหมือนมีตัวอะไรเลื้อยผ่าน
เกิดมาอายุอนามเท่านี้ละอายุป้าอบหกสิบสองแล้วนะ

จากนี้เล่าต่อบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้
ความเชื่อของคนเท่าคนแก่ที่เขาลือมา
กลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดีหรือเกิดสิ่งที่ไม่ดีกับคนในหมู่บ้าน
อาจจะเป็นเพราะคนในหมู่บ้านไปทำอะไรไม่ถูกไม่ควร
แม่พระธรณีก็เลยพิโรธสำแดงฤทธิ์ออกมา
ตัวเองเนี่ยไปจุดทูปบอกกล่าวขอขมาแล้วนะคะ
เพราะว่าหลังจากนั้นฝันด้วยฝันว่าหลานตกลงไปในหลุมนี่แหละ

เห็นเด็กอะมันมันมาตกไอ้นี่อะดิมันตกบ่อหน้าบ้านนะนะ เราก็ดึงมันขึ้นไป มันก็บอกว่ามันมัน
ในฝันนะตัวใหญ่อะไรสักอย่างมั้งเนี่ย
ไปเลยนะออกทางไปนะทางแล้วมันก็มีน้ำล่อไปแม่น้ำน่าน
ลงแม่น้ำน่าน
เป็นความเชื่อนะของคนที่เป็นเจ้าของบ้าน
ที่มีรอยพาดผ่านใต้ถุนบ้านก็เป็นความเชื่อของเขา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ในการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
ธีรัชสิทธิ์วงวานผอทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิษณุโลกค่ะ
เดินทางไปตรวจสอบข้อที่จริงระบุว่าจุดเกิดเหตุ
มันอยู่ใกล้กับแม่น้ำน่านที่มันไหลผ่านในตำบลวังน้ำคู
อยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมหรือผืนนา
ว่ารอยแยกดังกล่าวเป็นช่องทำน้ำนะคะ
เชื่อว่าไม่ใช่รอยแยกของเปลือกโลก
เรื่องนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ในช่วงภัยแรงเท่านั้นเองค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอธิบายมาแบบนี้นะคะ